ผู้ชมครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้ติดตามนายท้ายเรือ
ชื่อว่าเวชภานะครับไปออกหน่วยบริการรักษาประชาชน
ให้บริการทางน้ำในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีครับ
วันนี้ออกเดินทางจากท่าวาสุกรี
นายท้ายเรือบอกว่านี่คือหนึ่งในความภาคภูมิใจสูงที่สุดในชีวิต
และจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความจงรักภักดีตลอดไปครับ
เวชภาเป็นเรือที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
พระราชทานแก่สภากาชาดไทยตั้งแต่ปี สองพัน
และเป็นเรือลำเดียวในโลกที่ออกปฏิบัติงานรักษาพยาบาลทางน้ำแก่ประชาชน
โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดครับ
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้จะครบรอบ หกสิบเอ็ด ปีของการปฏิบัติงานออกหน่วยบริการตรวจรักษาโรคแก่ประชาชน
ที่อาศัยอยู่ตามริมสองฝั่งแม่น้ำ
แม้ว่าในวันนี้พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชจะสวรรคตไปแล้ว
แต่นายวัฒนาเทพบุตร ซึ่งปฏิบัติหน้าที่นายท้ายเรือพระราชทานเวชภามานานถึง สิบเจ็ด ปีตั้งแต่ปี สองพัน
ยืนหยัดว่าจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความจงรักภักดีตลอดไปครับ
ดีใจที่ได้ครั้งหนึ่งเราเคยได้ทำงาน รับใช้ ตามโครงการที่ท่าน สร้างมาต่างๆ

ท่านก็ทำเพื่อคนไทยทุกคนนะครับ
ให้คนไทยทุกคนมีความอยู่ดีกินดีขึ้น
เจ้าพนักงานขนส่งชำนาญงานกรมเจ้าท่ารู้สึกภาคภูมิใจ
ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการปฏิบัติภารกิจดูแลความปลอดภัยการจราจรทางน้ำ ในเรือพระราชทานเวชภาครับ
ถึงเราไม่ได้ไปทำงานช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มที่เราก็พร้อมที่จะอยู่เบื้องหลังนะครับ
อย่างที่พระองค์ท่านเคยตรัสไว้ว่า องค์พระพุทธรูปเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราปิดหน้าองค์หน้าพระอย่างเดียว
มันก็ไม่เป็นองค์พระครับ ภารกิจของกรมเจ้าท่าจะเหมือนกับการปิดทองหลังพระครับ
ในส่วนของภารกิจกรมเจ้าท่าเนี่ยที่นำเรือเวชพามาจากท่าวาตุกีเนี่ยจนกระทั่งมาถึงเจ้าท่าสาขาจังหวัดนนท์เนี่ยครับ
ไม่มีไม่มีปัญหาอุปสรรคอะไรอันใดเลยครับ
เรือพระราชทานเวชภาจะเดินทางถึงจังหวัดสุพรรณบุรีในวันที่ หก พฤศจิกายนนี้นะครับ
และเปิดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ โดยมีแพทย์จากสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์
สภากาชาดไทย ให้บริการตรวจรักษาโรคทั่วไป รักษาโรคด้วยวิธีการฝังเข็ม
และทันตกรรมแก่ประชาชนที่จังหวัดสุพรรณบุรี ระหว่างวันที่ เจ็ด ถึง สิบเอ็ด พฤศจิกายน
พร้อมกับมอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้แก่ผู้ขาดแคลนด้วยครับ